ดูเรื่องของเกษตรทำเงินในวัน นี้เดี๋ยวจะพาไปดูการปลูกบัวขายที่สร้างรายได้ ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นล้านได้เงินล้านเข้ากระเป๋าเกษตรกรเขา
มีวิธีการอย่างไรติดตามกันเลยในช่วงเกษตรทำเงิน
เกษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้ง่าย
เห็นดอกบัวแล้วอยากได้อยากได้อยากได้และอยากได้อยากได้
เกษตรกรปลูกบัวขายในตำบลหนองคันทรงอำเภอเมืองจังหวัดตราด
โดยบัวที่ปลูกเป็นบัวฉัดนะครับอยู่ในตระกูลบัวหลวงต่างกันตรงที่
บัวฉัดเนี่ยกลีบดอกจะเยอะกว่าและสามารถพับกับให้พับกลีบ
พับกลีบดอกเป็นชั้นได้ครับ
คุณไพโรธมีแนวคิดยังไงถึงได้ปลูกบัวขายครับ
ลองศึกษาดูว่าในจังหวัดตราดมันไม่มีใครปลูกบัว
ส่วนมากบัวก็จะเอามาจากระยองหรือไม่ก็กรุงเทพ
บัวทางนู้นก็จะไม่ค่อยสดเหมือนอย่างที่ว่าเราเก็บส่งเลย
โดยคุณไพโรธได้เริ่มศึกษาการปลูกบัวฉัดในพื้นที่กว่าเจ็ดไร่โดยแบ่งออกเป็นสี่แปลงนะครับเพื่อ
เป็นการหมุนเวียนในการออกดอกและเก็บขายส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้าในจังหวัดตราดกำละห้าสิบบาทครับ
ซึ่งบัวแต่ละแปลงสามารถเก็บได้ประมาณสามเดือน
ก็จะเปลี่ยนไปเก็บแปลงใหม่หมุนเวียนกันไปตลอดทั้งปี
สำหรับวิธีเก็บบัวฉัดนั้นไม่ยากโดยอาศัยความชำนาญครับ
ถ้าบัวเริ่มออกดอกปั๊บก็สามารถเก็บได้ทุกวัน
เกือบสามเดือนก็หมดรุ่นหมดอายุของเขา
แล้วเราก็ไปเก็บแปลงใหม่ที่เราทำเตรียมรอไว้
คุณไพโรธยังบอกอีกว่าการปลูกดอกบัวขาย
สามารถสร้างรายได้เป็นหลักล้านภายใน สองถึงสาม ปี
เห็นรายได้แล้วว้าวเลยทีเดียว
ว้าวที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
ว้าวตอนที่เขาพับเพียบพับบัวเนี่ย

พับเพียบแล้วค่อยพับกรีบบัว